หลังจากที่เขาเองไปถ่ายทองหนักสองบาท

ด้วยค่าจำนำ สองพัน บาทเท่านั้นเอง

ยังทำไม่เสร็จทองหายไปบ้าง
แล้วก็คุณจอมขวัญใช่ไหมรายการถามตรง
ก็เชิญผู้เสียหายมาออกรายการเหมือนกัน
ปรากฏว่าหลังจากกรณีของผู้ชายคนนั้น
ที่โพสต์คลิปโต้เดือดกับร้านทองย่านประชาอุทิศสิบ
ทำให้มีผู้เสียหายคนอื่น
เขาเห็นข่าวนี้เขาเห็นคลิปนี้
เขาบอกอ้าวฉันก็โดนลักษณะเดียวกันที่ร้านเดียวกันนี้เหมือนกัน
ดังนั้นตอนนี้เหยื่อร้านทองโผล่เพิ่มนับสิบรายแล้ว
ส่วนผู้ชายคนนี้ตกเป็นเหยื่อคนหนึ่งเหมือนกัน
ผู้ชายคนนี้คือคุณมณ์เทียนมานะมุติ
หนึ่งในผู้เสียหายบรายใหม่จากร้านทองย่านประชาอุทิศ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าภายหลังเข้าแจ้งความ
กับตำรวจสนราชบุรณะเหมือนกัน
ว่าเขาเองก็นำสร้อยทองงาช้างน้ำหนักประมาณ๑บาทเศษ
มูลค่า สองหมื่น กว่าบาท ไม่ได้เอาไปจำนำนะ
แต่เอาไปให้ที่ร้านซ่อมเพื่อเปลี่ยนตะขอ
เอาไปซ่อมเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
กำหนดรับของคืนก็วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
เขาบอกไม่เป็นไรทองมันเป็นงานละเอียด
ซ่อมเกือบเดือนเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคงได้กลับคืนมา
แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนถึงกำหนดที่ต้องไปรับ
ปรากฏว่าที่ร้านบอกว่ายังซ่อมไม่เสร็จเลย
ต้องส่งไปซ่อมอีกร้านหนึ่ง
ตัวคุณมณ์เทียนก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะซ่อมก็ซ่อมนะ
รอมาเรื่อยแต่ถ้าร้านบ่ายเบี่ยงที่จะคืนสร้อยให้
ก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับ
กระทั่งต้นเดือนพฤษภาคมพยายามติดต่อทางร้านไป
เพราะผ่านมาเป็นเดือนแล้วซ่อมเสร็จหรือยังล่ะ
ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้แล้วไปถึงที่ร้าน
พบว่าร้านปิดมีเพียงแต่ลูกจ้าง
ลูกจ้างบอกว่าเสียไม่อยู่เจ้านายไม่อยู่
เฮียไม่อยู่ ทองก็ยังไม่ได้คืนเลยคุณมณ์เทียนบอกแบบนี้
กระทั่งได้เห็นข่าวทางโทรทัศน์
แล้วก็ในโลกโซเชียลที่เขาเผยแพร่กันมาว่าร้านแห่งนี้
ซึ่งเขาก็เอ๊ะใช่ร้านเดียวกับฉันหรือเปล่ากับผมหรือเปล่า

ร้านแข่งนี้ตกเป็นข่าวมีผู้เสียหายหลายคน
ตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจเหมือนกัน
ถึงเวลาก็เราก็จะไปเอาสร้อย
โทรไปก็ไม่ติดติดไม่ติดเลยครับโทรไปกี่รอบก็ไม่ติดไม่ติด
จนกระทั่งวันที่ประมาณวันที่สิบ สิบพฤษภาเนี่ยครับ
ผมก็ไปหน้าร้านไปถามว่าสร้อยเสร็จหรือยัง
ร้านก็มีแต่ลูกน้องเปิดประตูมาแค่ครึ่งหนึ่ง
ผมก็ถามว่าแล้วเจ้านายเจ้านายเจ้าของร้านนะครับ

ตามรอบแรกก็ไม่เจอพอรอบสองก็ไม่เจอ

แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้มาดูข่าวถึงจะรู้ว่า ร้านมีปัญหา
นายทงชัยชัยเจริญสกุลชาวบ้านย่านประชาอุทิศเดินทางมาแจ้งความเช่นเดียวกันนะครับ
หลังเขานำกำไรทองหนักสองบาทไปฝากที่ร้านทองแห่งนี้
พอเห็นข่าวเริ่มรู้สึกไม่สบายใจแล้ว
อยากจะได้ทองคืนเห็นข่าวออกมาเป็นแบบนี้

เจ๊ร้านทองเขาจะคืนให้เราหรือเปล่าเนาะนะครับ
ก็เลยพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปที่ร้าน
แต่เบอร์โทรที่ร้านให้มาไม่สามารถติดต่อได้แล้วคุณ เหมือนถูกปิดไป ก็เลยขับรถไปดูที่หน้าร้านเลย ปรากฏว่าร้านก็ปิด ไม่สามารถถามข้อมูลใดๆจากใครได้เลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาละเข้าแจ้งความเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน อ้าวค่ะ
สิ่งที่กังวลก็คือกลัวจะไม่ได้ทองคืนเพราะตำรวจ
เพราะว่ามีคนยังไม่ได้ทองคืนอีกนับสิบราย
แต่ในใจลึกยังมีความหวัง
ว่าทองของผมผมอยากจะได้คืน
ทองมันน่าจะยังอยู่ที่ร้านนั่นแหละนะครับ
โทรไปแล้วเบอร์ปิดทิ้งไงเหมือนเบอร์เนี้ย
เบอร์ศูนย์สองที่ร้านเขาเนี่ยปิดทิ้ง
ทิ้งปั๊บก็เลยขับรถออกมาดูที่หน้าร้าน
บอกว่าร้านร้านปิดอีก ก็เลย ดูข่าว
ก็เลยมาแจ้งความไว้ก่อนดีกว่า
เรื่องนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ต้องตามกันต่อแล้วครับ
คุณสุดปรีดามหายศทีมข่าวไทยรัฐทีวี
คนนี้ทีมข่าวนะไม่ใช่ผู้เสียหาย
เอาทองไปจำนำไว้ไม่ใช่

พบว่าร้านนี้ยังไม่เปิดให้บริการ
ปิดประตูเงียบเชียบเลยนะฮะไม่มีคนเข้าออก
พอสอบถามชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น
ก็ผู้สื่อข่าวของเราก็นำคลิปโซเชียลให้ดูด้วยนะ

ผู้หญิงในคลิปที่ใส่เสื้อสีเทานั้นคือเจ๊หมวย
เพราะในคลิปเป็นคลิปของเจ๊หมวยกับผู้ชายคนหนึ่ง
โอ้โหเถียงกันหนักเลยนะครับพ่อค้าแม่ค้าบอกเนี่ยเจ๊หมวย
ซึ่งเจ๊หมวยเป็นเจ้าของร้าน
คนเดียวกันกับในคลิปคนนี้แหละยืนยันเลยว่าใช่แน่นอน
ใช่ครับก็สอดคล้องกับข้อมูลที่แหล่งข่าว

ซึ่งแหล่งข่าวรายหนึ่งก็ระบุนะครับว่าส่วนตัวก็รู้จักร้านนี้เป็นอย่างดี
เพราะว่าบ้านของแฟนอยู่ใกล้กับร้านทองร้านนี้
ประกอบกับแม่ของรุ่นน้องเคยเป็นพนักงานที่ร้าน
แต่ตอนนี้ลาออกไปแล้วเมื่อประมาณสี่ปีก่อน
ก็ได้จำนำทองกับร้านนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด
ที่ไว้ใจได้เพราะแม่ของรุ่นน้องทำงานที่นั่นนะครับ
ผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่า
ผู้หญิงสองคนในคลิปที่แชร์ในโลกออนไลน์เป็นใคร
แหล่งข่าวของเราตอบว่าอย่างไร
ไปฟังเสียงแหล่งข่าวกันนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเห็นร้านทองร้านนี้มีปัญหาแม่สมัยที่แม่เพื่อนทำงานอยู่ ไม่นะตอนนั้นไม่ไม่ไม่ขนาดเนี้ย ไม่ไม่ไม่ได้ล่าช้าอะไรขนาดเนี้ยต่อให้เป็นเหมือนใครจะมาถ่ายมาสอนเขาก็ต้อง
ฝากไว้อยู่แล้วไม่ได้ไม่ได้เหมือนกรณีเนี้ยพี่ มีโอกาสได้ดูคลิปไหมครับ
ที่ชาวเน็ตเข้ามาโพสต์ ผมดูแรกๆเลยนะพี่ที่พี่คนนี้เอามาโพสต์จากไทยรัฐทีวีเนี่ยนะ ได้ได้
ได้เห็นหน้าของ ผู้หญิง ที่อยู่ในร้านไหมฮะเห็นครับ

คนด้านซ้ายคนที่เถียงกับที่มีปัญหากับที่เจ้าเจ้าทุกข์เนี่ย
แต่ว่าคนที่อยู่ด้านซ้ายที่ตัวอ้วนอวบหน่อย

คือคนคนนั้นที่เราเคยคุ้นหน้าก็คือคนนั้นคือเจ๊หมวยถูกต้องไหม

ชื่อหมวยเอ้หมวยใช่ครับ

ใช่ครับผมเคยเห็นหน้าเขาอยู่อะ
นอกจากนี้นะครับตำรวจสนราชบุรณะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าเบื้องต้นมียอดผู้เสียหายที่
มีผู้เสียหายนะครับที่เดินทางเข้ามาแจ้งความ
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมจำนวน หก รายแล้ว
และเมื่อวานนี้มีมาเพิ่มอีกห้าราย
รวมสอง ครั้งเนี่ยนะครับ
ราย ซึ่งผู้เสียหายทั้งหมดได้นัดไกล่เกลี่ย
กับเจ้าของร้านทองที่สนราชบุรณะ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
วันพรุ่งนี้นั่นเองทีนี้คือเรื่องนี้
ตอนแรกนะคุณพอมันเป็นข่าว
ก็มีการไปสัมภาษณ์คือก็ไปสัมภาษณ์สื่อนั่นแหละค่ะ
ทั้งช่องเราด้วยแล้วก็ช่องอื่นด้วย
ทีนี้เจ้าของร้านตอนแรกเขาก็บอกว่า

เดี๋ยวเขาจะทยอยคืนทองให้กับผู้เสียหาย

อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ

เรื่องนี้นะครับทางด้านของรองอธิบดีกรมการปกครอง
ก็สั่งการให้ทางด้านเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษของกรม
เดินทางมารับเรื่องเองแล้วก็ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นจากการตรวจสอบใบหลักฐานต่าง
ที่ลูกค้าได้รับมาจากร้านทอง
ปรากฏว่ามันแค่เป็นใบรับซื้อชั่วคราวเองคุณเห็นไหม

เขียนกันง่ายด้วยตัวหนังสือง่ายนะฮะ

ก็นี่แหละที่ทางผู้เสียหายเขากังวล
ว่ามันไม่ได้ทำเอกสารอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราว

เอาทองไปจำนำไว้ก็ไม่ได้ระบุอัตราดอกเบี้ยอะไรไว้อย่างชัดเจนอีก
ก็ทางรองอธิบดีกรมการปกครองบอกว่ามันเป็นเอกสารที่ไม่ถูกต้องอีก
ทีนี้มันก็เกี่ยวพันกับเรื่องที่จะเอาไปฟ้องไปร้องกันนะฮะ
พรุ่งนี้นะปวดหัวเหลือเกิน
ต้องดูตามนัดหมายกันนะฮะที่นัดไกล่เกลี่ยกันพรุ่งนี้
ที่สนราชบุรณะนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะมีผู้เสียหายเพิ่มขึ้นเรื่อยนะฮะ
ตัวละครเยอะนะสำหรับกรณีนี้นะครับ